มาร้องเพลงกันดีกว่าถึงเวลาของสาวอีสานบ้าง

เอาล่ะค่ะเสียงสาวบ้านนาแฟนแฟนจ๋ามาแล้วเด้อทัน

มันคือเพลงอย่างเนาะ
กับขออภัยสู่ผู้สู่คนด้วยค่ะโมเมนักร้อง

เพลงนี้มันม่วนมากเอาไปฟังของจริงเลยจ้า

มาแล้วเด้อท่านสาวอุบลถิ่นดอกบัวบาน เชื่อลูกเชื่อหลาน พระวอพระตา
เจ๊เอาใหม่เอาใหม่หนึ่งสองสาม แฟนแฟนจ๋ามาแล้วเด้อท่าน สาวบ้านนา สาวอุบลทินดอกบานเชื่อลูก
เชื่อหลานพระวอพระตา อุ้ยลูกคอ ลูกคอ เขา ต้องให้ เขานะเขาซ้อมตลอดทั้งเบรกเธอต้องเห็นใจแม่เขา ตั้งใจ นี่ขนาดซ้อมนะถ้าไม่ซ้อมจะขนาดไหนเนี่ย
เอาเป็นว่าตัวจริงเสียจริงเนี่ยร้องให้ฟังสดโอ้โหต้องบอกว่าขนลุกเลย
แล้วเพลงนี้ดังมากนะคะแฟนหมอลำรู้จักหมดค่ะ
คือเพลงที่จบไปชื่อว่าเพลงจิตชริยานะคะวอนแฟนจิตชริยาวอนแฟนนะคะ
พอว่าเพลงนี้ขึ้นมานะคะหน้าห้านแล้วเต้นเลย
ยงสาวบ้านนาแฟนแฟนจ๋ามาแล้วเด้อ
ก่อนแล้วก็เข้าท่อนนี้เลยเออนะคะแต่ว่าด้วยความดังเนี่ยค่ะ
มันกลายเป็นดราม่าขึ้นมาว่าน้องบิวเนี่ยกลายเป็นลูกรักของพ่อดาบประถมบันเทิงศิลป์
งานไหนงานนั่นก็เห็นแต่บิวตลอดเลย คือพ่อดาบเนี่ยเป็นผู้บริหารวงค่ะ
แล้วก็อย่างที่บอกไปเนี่ยค่ะงานนี้น้องบิวไม่รอช้ารีบชี้แจงเป็นการด่วนเลยนะคะว่า
บ่แมนเด้อเอ้ยหนูบ่ได้เป็นลูกรักขนาดนั้นเด้อจ้า
ทุกคนเนี่ยมีสิทธิ์เท่าเทียมกัน
แต่เพราะว่าพอดีโชคของหนูเนี่ยมันติดตลาดก็เลยกลายเป็นที่ต้องการของเจ้าภาพ
เพิ่นวะนะคะส่วนของเพื่อนนะคะก็มีกันในกลุ่มเป็นก้อนเนี่ยแหละค่ะ

เพราะว่ามีครอบครัวแฟนเพลงเป็นกำลังใจด้วยค่ะ
ทุกคนมีสิทธิ์เท่าเทียมกันหมดนะคะแต่แต่ว่า เพลินว่าโชว์ของเรามันติดตลาดนะคะ
โชว์ของเราที่เรามีเราทำมันติดตลาดมันก็เลยมันก็เลยเป็นที่ต้องการของเจ้าภาพอะค่ะ
เราก็เลยได้มีงานแต่แต่ไม่ได้หมายความว่าเพื่อนไม่มีนะคะเพื่อนก็มีแต่เขาจะไปเป็นกลุ่มเป็นอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือไปหลายคนนะคะ
เรามีกำลังสำคัญคือเบื้องหลังของเราค่ะครอบครัวค่ะคือเรามาอยู่ตรงนี้เราเราท้อไม่ได้ค่ะ
เราก็ต้องคิดถึงวันที่เราลำบากเราก็ค่ะคิดถึงพ่อแม่คิดถึงพี่น้องคนที่อยู่ข้างหลัง มึงนะ